บรรจุนะเพื่อที่ทำการฝึกฝ

ท่านประธานวินิจฉัยว่า
ไว้วารสารท่านประธานชวน
ผมผมหารือท่านเพื่อท่านวินิจฉัยว่าควรเป็น
ครับแล้วค่อยรอเราค่อยมาเกี่ยวกับเรื่องลงมติครับขออนุญาตครับควรจะส่ง ให้ที่ที่ปรึกษาเพื่อสิ่งไหน ครับขอแม่ย่อยและท่านนำดีกรคือทราบของมติก็
ว่าเรื่องนี้เนี่ยหารือท่านประธาน รัฐ
ภาก่อน ถ้าประธานสภาก่อนว่าเรื่องนี้เนี่ยจะทำได้หรือไม่นะผมว่า คณะกรรม
ที่การทั้งสามห้าคณะเนี่ยถูกควบ
ตกลงด้วยประธานสภาผู้แทนราษฎรงานเรื่องที่
ที่จะชี้ขาดตรงนี้เนี่ยผมเห็นว่าถ้ามันมีข้อขัดแย้งเนี่ยน่าจะพาไปหารือท่านประธานก่อนเพื่อจะได้มีข้อสรุป เพื่อจะให้มันเกิดความขัดแย้งในในที่ประชุมครับขอบคุณครับ ไม่ไม่มีอะไรผมขอมติ
ตรงนี้เลยเพราะว่าถ้าลงมติไปแล้วเนี่ยนะ